ไปดูคลิปภาพเหตุการณ์ภาพหนึ่งเสมือนเป็นภาพยนตร์เลยก็ว่าได้
คือมีชาวประมงนะฮะเขาใช้อุปกรณ์หาเขาเรียกว่าคราดหอยเถื่อนผิดประเภท
ถูกเจ้าหน้าที่เข้าไปจับกลุ่มแต่ว่าระหว่างการจับกลุ่มจะเอาผู้ต้องหาเข้าฝั่ง
มีกลุ่มเพื่อนชาวประมงอีกสักประมาณเยอะแยะมากมายจำนวนหนึ่งมาล้อม
แล้วก็ไปชนเรือเจ้าหน้าที่เพื่อชิงตัวผู้ต้องหากลับไป
คือเหมือนในหนังจริง เหมือนในหนังในภาพยนตร์
ว่าดูหนังโจรสลัดอยู่เออโหดมากไปชมภาพเหตุการณ์หน่อย
เรือเจ้าหน้าที่พังเลยนะครับ นะฮะนี่เป็นคลิปเหตุการณ์บางช่วงบางตอนนะฮะ
ที่เจ้าหน้าที่ประมงก็คือนายสมพรยีสมันซึ่งเป็นหน่วยป้องกันและปราบ
รามประมงทะเลปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็กำลังพูดคุยกันกับผู้ต้องหาเนี่ยครับ
ก็คือทางด้านของนายสุวรรณรัฐยิ่งบุรุษ
เพราะว่าเขาลักลอบใช้เครื่องมือผิดกฎหมาย
เป็นคราดหอยแคลงที่บริเวณร่องน้ำปากนครเย็นวันที่สามตุลาคม
กำลังยึดเรือมาแล้วก็เอาตัวขึ้นเรือของเจ้าหน้าที่

เร็วมาเลยสองลำใช่ไหม
มาเลยครับสิบห้าคนครับเอาเรือหางยาวมาห้าลำครับ
ลำนะฮะมีกลุ่มชาวประมงคราดหอยมาติดตามไล่ล่า
แล้วก็เอาเรือของเขาพุ่งชนเรือเจ้าหน้าที่นะฮะ
เรือของเจ้าหน้าที่เสียหายแล้วเขาปิดล้อมเรืออยู่อย่างนั้นนะ
แล้วก็ตัดเชือกลากจุงเรือของกลางทิ้ง นะฮะ
แล้วก็แย่งตัวผู้ต้องหาไปได้ครับ
แล้วก็มีคนเข้าไปเห็นเหตุการณ์ก็ถ่ายคงถ่ายคลิปกันไป
สุดท้ายชิงตัวไปได้แล้วก็พาผู้ต้องหาหลบหนีไป

อันนี้เขาบันทึกภาพไว้บางส่วนนะฮะ
จากนั้นคนที่เจ้าหน้าที่เองก็เข้าไปแจ้งความ

ก็ไปแจ้งความแล้วก็เร่งดำเนินการเอาผิดกับคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลยนะครับ

โดนไปเลยจ้ะสิบห้าคน สิบห้าคนนะครับ
เหตุการณ์นี้ตรวจสอบแล้วกลุ่มเรือประมงหางยาวเนี่ยสิบห้าลำ
ใช้เครื่องมือลักลอบคราดหอยแคลงใกล้ฝั่ง
ซึ่งเป็นการกระทำผิดกฎหมายของพระราชมัญญัติการประมงนะฮะ
ก็ต้องมีการควบคุมตัวตอนแรกสองคน
หนึ่งในสองผู้ต้องหานั้นกระโดดน้ำหนีไปก็จับกลุ่มได้เพียงหนึ่งคน

แต่ว่าสุดท้ายก็มีกลุ่มประมงนี้สิบห้าคนเข้ามา
เขาเชื่อว่าเป็นกลุ่มผู้มีอิทธิพลหนุนหลังอยู่นะครับ